มาต่อกันที่หนุ่มหล่อค่ะน้องข้าวปั้นทีทัศน์กันบ้างนะ
หนุ่มคนนี้นะคะแจ้งเกิดจากบทบาทนัทในซีรีส์สุดฮอตอย่างฮอร์โมนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องออกมาจากค่ายนาดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าล่าสุดค่ะโผล่มาที่กองละคร
แต่ไม่ได้เล่นละครนะคะคุณผู้ชม
เพราะเจ้าตัวผันตัวเองค่ะไปเป่าแตรเป็นผู้ช่วยพราม
ทำพิธีบวงสวงละครมาหลายเรื่องแล้ว
เจ้าตัวชี้แจงนะคะว่าหมดสัญญากับค่ายนาดาวเนี่ยนานแล้ว
ก็เลยขอมาหาประสบการณ์ด้านใหม่ค่ะ
จริงตอนนี้ผมออกจากนาดาวแล้วครับ
ก็ออกมาแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ
ก็จะเซอร์ไพรส์ว่าไปไงมาไงถึงได้มาทำได้
คือจริงผมรู้จักกับอาจารย์ตั้งแต่เด็กเลยครับ
เหมือนไปสนในห้องเขาแล้วผมไปหยิบสั่งเขามาเป่า
ทีนี้ปรากฏว่าเป่าออกเขาก็เลยบอกเอองั้นมาช่วยทำพิธีเลย
ผมก็เลยอยู่เขายาวจริงทำพิธีมาตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนอยู่นาดาวแล้วนะครับ
จะเป็นพ่อพามแบบจริงจังเลย ยังก่อนยังก่อนครับเห็นนั้นเห็นอาจารย์เป็นแล้วก็ไม่ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ โอ้โห แต่ว่าความหล่อยังคง
อยู่นะคะก็คิดว่าจะได้ติดตามผลงานของน้องต่อไปในอนาคตเมื่อสักครู่ นี้น้อง เป่าสังนะไม่ใช่ เป่าแตรนะ ใช่ ค่ะ ใช่ ระดับนี้ยังเป็นพระเอกได้นะหน้าหล่อแบบนี้นะจ๊ะก็ต้อง รอติดตามผลงานต่อไปแล้วกันนะคะ จ้ะ